ท่านผู้ชมครับน้ำที่สูบออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
แน่นอนว่าก็ต้องลงมาพื้นที่ด้านล่าง

ก็มีพื้นที่ของชาวบ้านของเกษตรกรที่เขายอมรับน้ำให้
ขนข้าวขนของขึ้นที่สูงเรือกสวนไร่นาเสียหาย
อันนี้เขาบอกมาเลยไม่เป็นไรเอาให้สิบสามคนนี้รอดก่อน

นะครับวันนี้ทางรัฐบาลเข้าไปดูแลแล้วนะครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรจะเยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยผู้ที่เปิดพื้นที่ให้รับน้ำจะได้รับเงินเยียวยาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ
ตอนนี้ตรวจสอบแล้วมีประมาณ๑๕๐๐กว่าไร่
กฤษฎาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
กล่าวถึงการเยียวยาผลกระทบที่นาโดยรอบพื้นที่
ที่เปิดรับน้ำจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

พบที่นาที่ได้รับผลกระทบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่
โดยปกติแล้วจะมีการเยียวยาให้ไร่ละประมาณ หนึ่งพัน บาท
ซึ่งอยู่ที่การพิจารณาของคณะกรรมการระดับจังหวัด
ในวงเงินงบประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทที่ทางจังหวัดมีงบฉุกเฉินอยู่แล้ว
จึงไม่จำเป็นต้องเสนอเรื่องถึงคณะรัฐมนตรี
อกจากนี้ยังมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เกษตรของอำเภอแม่สาย
พันธุ์ข้าวไปแจกจ่ายให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ
ตอนนี้เบื้องต้นก็มีอยู่พื้นที่ที่ประกาศล่าสุด
มีสี่ตำบลนะครับประกาศเป็นเขตภัยพิบัติ
พื้นที่สี่ตำบลบริเวณถ้ำทรายทองนะฮะ
มีตำบลโป่งผาตำบลโป่งงามตำบลศรีเมืองชุมแล้วก็ตำบลบ้านไร่นะครับ
มีผู้ที่เดือดร้อนประมาณสองร้อยครัวเรือนนะครับ
ขณะที่นายสุขชัยเจรียงประเสริฐ

บอกว่าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ
จากการที่เจ้าหน้าที่ระบายน้ำออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เพื่อช่วยเหลือสิบสามคนนั้น
คิดเป็นพื้นที่สูบน้ำออกลงลำรางสาธารณะจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่
มีเกษตรกรที่เดือดร้อนคิดเป็นร้อยละ แปดจุดสามเก้า ของเกษตรกร
จำนวนทั้งหมดในพื้นที่สี่ตำบล
เกษตรกรยืนยันว่ายินดีเป็นพื้นที่รับน้ำ
เพียงให้สามารถช่วยเหลือทั้งสิบสามคนออกมาได้โดยเร็ว
หลังจากที่ตอนนี้พบหมดแล้ว
สำหรับเรื่องของต้นข้าวนะครับ
ต้นข้าวที่โตแล้วนะฮะ
ไร่ก็เพิ่งหวานก็มีแต่ว่าไร่ที่โตแล้ว
สามารถทนน้ำท่วมสูงได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน
ถ้าพบว่าน้ำยังท่วมขังเกินกว่านั้นนะครับแล้วก็เสียหาย
ทางจังหวัดเชียงรายโดยผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็จะพิจารณาช่วยเหลือเงินเยียวยาเพิ่มเติมนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการคลังที่เคย

ถ้าท่วมขังเกินสิบห้าวันแล้ว